ก็ต้องฝ่าการจราจรเส้นสุขุมวิทย์ไปก่อน ติด

นะสิแล้วคุณพิทาอยู่แถวสุขุมวิทสามสิบเก้า

ออกตั้งแต่ตีสามครึ่งแบบผมดีกว่า

จริงคุณพิทาเป็นคนที่ไปก่อนเวลามากแล้วนะ
แต่ตอนนั้นมันสักเก้าโมงแปดโมงเก้าโมง
ถ้าออกจาก บ้านนะ ก็เลยต้องใช้การ ใช่ ค่ะ
ใช้ยานพาหนะแบบนี้
คุณผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ว่าไงบ้าง เออแล้วครับ วันนี้เซโนยูเป็นไงคิดว่าไงบ้างครับ กลัวมาทัน ไม่ทันครับก็เลย ครับผมแค่นั้นแหละครับ
ทำไมนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วผมไม่เป็นอะไรเลยเนอะ

ก็ต้องซิ่งวินมอเตอร์ไซค์มา

จนมาถึงโรงแรมโอกุระเพรสทีชครับ
บนถนนวิทยุก็ระยะทางไม่ไกลนะพี่น้ำแข็ง

ใช่แล้วก็มาถึงเร็วด้วยนะประมาณเก้าโมงยี่สิบสาม

กิโลเมตรบนสุขุมวิทย์และในกรุงเทพด้วยก็จะติดหน่อย
แล้วก็มาร่วมแถลงข่าวในฐานะแก่นำรัฐบาลทั้งแปดพรรค
ครับคุณพิธาก็บอกนะโอ้รถติดมาก
เป็นสุขุมวิทย์เนี่ยกลัวจะมาไม่ทันเหมือนกัน

ก็คลิปนี้แหละก็ไปลงในโซเชียลกันเยอะเลยครับ
แล้วก็มีชื่นชมด้วยนะว่าเออติดดินดี
ส่วนพี่วินพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งคุณพิธาเนี่ย
ทีมข่าวก็ไปหามาจนเจอ ชื่อศักดิ์สยามนะ อืม
แต่นามสกุลถนอมสิน ครับ ครับ
อายุ ห้าสิบ ห้าปี เอาไม่ใช่ไม่ได้ ดูไม่ได้ ดูกระทรวงคมนาคมนะ
ไม่ใช่ แต่ก็ ทำงานด้านคมนาคมเหมือนกัน อ๋อไม่ใช่ นะ เออ

พี่ศักดิ์สยามแกเล่าให้ฟังนะว่าแกขี่เข้าไปในซอยพร้อมมิตร
เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโบกมือหย่อยเรียกรถอยู่
ก็เลยวกรถกลับไปหาจนกระทั่งมาเห็นคุณพิธาเนี่ยลงมาจากรถ
ก็ตอนนั้นยังจำไม่ได้เหมือนกันนะใคร

กระทั่งไปถึงโรงแรมก็เห็นตำรวจเห็นนักข่าว
คุณพิธาก็เลยตอบกลับมาว่าใช่ครับ
เออทำไมวันนี้ถึงโชคดีมีนะว่าที่นายกมานั่งมอเตอร์ไซค
แต่พี่ศักดิ์สยามพี่เนี่ยต้องเตรียมหมวกกันน็อกให้ท่านว่าที่นายก

เมื่อวานนี้มีคนเขาทักพี่ดอมน้ำแข็งบอกว่า
เฮ้ยพี่พี่ไปพูดเรื่องบวกกันน็อกอะ
เดี๋ยวด้อมส้มเขาจะมาลุมด่าพี่นะ
คือพี่บอกว่าถ้าพี่เป็นสื่อมวลชนแล้วพี่เซ็นเซอร์ตัวเองไม่พูดเนี่ยไม่ได้
คือท่านต้องมีมาตรฐานมากกว่าคนอื่น

อันนี้คืออยากให้ท่านไม่โดนใครแบบมาหยิกมา หยอกมาอะไรอย่างนี้ ที่
น้ำแข็งลงคลิปนี้ไปเมื่อวานนี้
ประมาณแบบสามสี่แสนกว่าวิวแป๊บเดียวนะ
แล้วคนก็มาคอมเมนต์ก็มีถามเรื่องนี้เหมือนกัน
อันนี้คือมันก็พูดกันตามปกติว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัย

คนบอกว่าเฮ้ยแหมก็ขึ้นทั่วไปก็เขาก็ไม่เห็นให้ใส่เลยอะไรอย่างนี้
อย่างนั้น คุณพิธาก็ไม่เห็นใส่ก็ไม่เห็นผิดอะไรคือ

คือถ้าใส่ถ้ามันจะสวยเลยนะ

คือคนที่แบบอย่างผมได้ติเพื่อกอด
แต่บางคนเขาก็เขาแบบว่าที่ไม่ชอบอยู่แล้ว

พี่แต่ไม่แน่ใจว่าพี่ศักดิ์สยามแกแกมีหมวกหมวกกันน็อกให้ด้วยหรือเปล่านะครับ

ซึ่งหลายคนรอคอยดูเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข
เราเห็นตัวเลขชัดแล้วใช่ไหมว่าเสื้อวินเบอร์ยี่สิบเก้า ครับ
แล้วมีอะไรอีกทะเบียนรถดอม
ไปมองว่าไงรู้ไหมสิบสี่วันเลือกตั้ง

นี่แหละค่ะเดี๋ยวก่อนคนไปมองหรือพี่น้ำแข็งมองเอง
เฮ้ยจริงแล้วเนี่ยคุยกับน้องแซคนัท
น้องแซคบอกว่าไงรู้ไหมพี่วินเบอร์ยี่สิบเก้าอะ
นายกคนที่ ยี่สิบเก้า มาส่งไม้ต่อ

ถ้ามันมีประชากรบนโลกนี้ที่โยงเก่งเนี่ยนะ

แต่นั่นเสื้อวินอยู่แล้วล่ะ เออเสื้อวินก็สีส้มอยู่แล้ว

เรื่องของการไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่แหละ
ก็มีคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชครับ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม

แต่ไม่สวมหมวกกันน็อกผิดกฎหมายอย่างวันก่อนเนี่ยลูกพรรคลูกพรรคพรรคก้าวไกลเนี่ยนะก็เมาแล้วขับแถลงลาออกไปแล้วนี่หัวหน้าพรรคนั่งวินหล่อมาเลยมีใครไปจับว่าที่นายกหรือยังมีทั้งคลิปและหลักฐานนายพิธาอืม
นปรับแล้วก็จะทำพี่วินเดือดร้อนไปด้วยตามกฎหมาย
ตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นี่แหละครับ

หลังจากนั้นก็คุณสามารถนะท่านก็บรรยายข้อกฎหมาย
แล้วก็ค่าปรับแล้วทิ้งท้ายแบบเหน็บนิดนึง
หรือว่านายพิธาจะไปยกเลิกมาตรานี้

ถ้าแบบใส่ซะนะนะครับเนียนกริ๊บเลย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าพี่ศักดิ์สยามเนี่ยเขามีให้ด้วยหรือเปล่า
ครับ เออนะอ้าว